ตลอดข่าวเช้านี้ของเราเราจัดให้เต็มที่
เดี๋ยวไปดูลีลาการกินของเด็กกันบ้างดีกว่า

ในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
เพราะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่
ไม่ว่าใครก็ห่วงกินกันทั้งนั้น

ไม่เชื่อไปดูจ้า

กินก็อยากจะกินแม่
แต่ง่วงมันก็ง่วงนะ
มันก็เลยเป็นแบบนี้ล่ะครับ
ถ้ามันไม่ไหวก็อย่าไปฝืนเลย
เดี๋ยวตื่นมาแล้วค่อยกินนะ

มาดูกันต่อกับหนูน้อยคนนี้
ที่กินอย่างไม่แคร์เวิลด์ก้ม

กินเข้าไปกินเข้าไปอีก
อร่อยไหมล่ะครับพ่อคุณ
ไม่รู้ว่าน้องเขากินอะไรเข้าไปครับ

อย่าได้ไปแหยมน้องเขาเชียวนะ
ไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนปล่อยพลังใส่ได้
แต่เด็กบางคนก็มีความพยายามในการกินเหมือนกันนะครับ

แล้ว
ไม่ไหวแล้ว

ยากเย็นนักก็หยิบมันกินซะเลย

ลูกใครล่ะครับ

ต่อให้จะพยายามแค่ไหน
ก็ไม่ได้กินครับ

คาว
ดูท่าทางการกินไอติมครั้งนี้เนี่ย
จะไม่ง่ายอย่างที่คิดซะแล้วล่ะครับ
แต่น้องเขาก็ไม่เคยย่อท้อ

เดี๋ยวมันต้องได้กินอย่างแน่นอน

อ้าาาาา
อ้าวสงสัยน้อง
อ้าวเฮ้ยสงสัยน้องเขาจะโมโหหิว
โถ อย่าเพิ่งไป
กลับมาเอาไอติมก่อนนะเจ้าหนู

ไม่กินแล้ว

โมโหเจ้าคนขายจริงเลย